คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่สาวสวยใจบุญอย่างเบลล่ารานีกันบ้างดีกว่า
ล่าสุดค่ะเธอนำเงินของเธอเนี่ย
สมทบทุนสร้างกุฏิสำหรับพระอาคันตุกะที่วัดพระยาสุเรน
โดยเจ้าตัวบอกว่าเป็นสิ่งที่ทางวัดขาดก็เลยตั้งใจถวายนะคะ

เบลล่าบอกว่ายังไม่ได้ตอบตกลงเลย

ยังไงก็ต้องถามทางพี่เขามากกว่าค่ะว่าคิวพี่เขาได้หรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่ทราบหรือว่าจะเป็นการกดดันเบา

แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ภายในเดือนสองเดือนนี้
ยังไม่ได้คือเป็นรูปเป็นร่างขนาดนั้นค่ะ

เป็นคนที่ชอบบรรยากาศแบบเหมือนไปกันหลายคนอย่างนี้ด้วยคืนเพลงสนุกสนาน
อยากมีโมเมนต์แบบคู่รักฉันถ่ายรูปเธอเธอถ่ายรูปฉันอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าอาจจะไปใกล้แถวนี้คือเป็นแบบสะดวกหรือว่ากระทันหันอย่างนี้
คือจะไม่ใช่ทริปแบบไปต่างประเทศอะไรขนาดนั้นเลยยัง ใช่ยัง

นี่จำได้ที่ก่อนหน้านี้พี่เวียพาน้องเบลล่าเข้าป่ากลางเต็นท์ไม่รู้ว่าเธอเข็ดหรือเปล่านะคะ
จริงไม่เข็ดหรอกแต่ว่าเบลล่ายังไม่ว่างงานแน่นงานชุก